ที่มีความสุขที่สุดในโลกในปีนี้นะครับ
โดยอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบเอ็ด ของรายงาน
แต่ว่ากรุงโตเกียวก็อาจจะเป็นเมืองที่มีคนซื่อสัตว์ที่สุดครับ
เนื่องจากว่าเมื่อปีที่แล้วมีการส่งคืนเงินหาย
เก็บได้ในกรุงโตเกียวให้กับตำรวจกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท
โดยกราฟที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นกราฟจำนวนเงินหาย
คนได้เก็บส่งให้กับตำรวจในกรุงโตเกียวในแต่ละปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อย

ซึ่งเป็นข้อมูลของตำรวจนครบานโตเกียว

มีคนเก็บเงินได้แล้วก็ส่งคืนให้กับตำรวจ
คิดเป็นมูลค่ารวม สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านเยน
ว่าคิดเป็นเงินไทยก็กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท

ยังสามารถส่งคืนให้กับเจ้าของได้ในที่สุด

ที่มีอัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำนะครับ
แม้จะเป็นเมืองที่คึกคักแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ
เพื่อจองโต๊ะแล้วก็ลุกไปสั่งอาหารที่เคาน์เตอร์
ซึ่งบางคนก็ยกให้เป็นความดีความชอบ
ของวัฒนธรรมญี่ปุ่นและก็การศึกษาด้านจริยธรรม
ขณะเดียวกันที่ญี่ปุ่นก็มีกฎหมาย
แล้วก็รางวัลที่กำหนดให้เกิดพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
โดยระบุให้คนที่เก็บเงินหายส่งตำรวจ
มีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลร้อยละห้าถึงร้อยละยี่สิบ

แล้วก็มีสิทธิ์จะได้รับเงินทั้งหมดนะครับ
หากไม่มีใครมาแสดงสิทธิ์เป็นเจ้าของภายในเวลา สาม เดือนครับ